ถ้าดัดตนแก้ลมปวดศีรษะจัดได้ว่าเป็นท่าดัดตนพื้นฐานที่ได้ผลเป็นอย่างดีกับคนยุคปัจจุบัน
ซึ่งเน้นนั่งทำงานอยู่กับที่นานๆด้วยเป็นการยืดกล้ามเนื้อเน้นการบริหารส่วนคอบ่าไหล่
เป็นท่าดัดตนที่ฝึกให้รู้จักการหายใจเข้าและหายใจออกอย่างเป็นจังหวะ
ประกอบการก้มศีรษะ การเงยศีรษะ การหันหน้าไปทางซ้าย การหันหน้าไปทางขวา
ท่าทางแต่ละจังหวะนั้นจะต้องฝึกการหายใจให้ได้ท่วงทำนองการทำอย่างสอดคล้องและเป็นไปอย่างสมดุลจึงจะได้ผลดี
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน